งามอิลีอีหลอกระดอกกระเดียงงามแท้งามว่าจริงๆกับคุณผู้ชม
รุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วค่ะ
ใครเห็นแบบนี้เนี่ยไม่ต้องสงสัยนะคะดิฉันไม่ได้อยู่ที่แคนาดาค่ะ
แต่ว่าอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง
ใบกวมแดงตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงสวยงามสุดไปเลยค่ะ
ยิ่งช่วงนี้อากาศหนาวแม่มันฟินจริงเลยนะคะ
ถึงแม้ว่าช่วงนี้ตอนบนของประเทศไทยอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยเนี่ยนะคะ
แต่ว่าตอนเช้าก็ยังคงหนาวอยู่ดี
ดังนั้นแล้วเนี่ยเรามาดูกันหน่อยไหมคะว่าข้อมูลสภาพอากาศในประเทศไทยโดยรวมเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
ภาคเหนือภาคอีสานยอดดอยยอดภูในอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาแต่ว่ายังคงรู้สึกได้ถึงอากาศหนาวเย็น
พื้นที่เลขหลักเดียวก็ต้องดูแลสุขภาพกันต่อเนื่องนะคะ
ขณะที่ภาคใต้ค่ะมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะยังคงพัดผ่านภาคใต้ในช่วงวันนี้พรุ่งนี้ก็ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่
ส่วนทะเลก็ยังคงมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรอยู่นะคะ
ดังนั้นแล้วค่ะใครจะท่องเที่ยวจะไปเดินทางไปไหนนะคะหรือว่าทำการเกษตรทำการประมงก็แล้วแต่
ตรวจสอบสภาพอากาศกันคาดการณ์ไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดมกราคมเลยค่ะ
เหนือภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า
ยอดดอยยอดภูหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสี่ องศาค่ะ
มีฝนเล็กน้อยนะคะอุณหภูมิต่ำสุดโดยเฉลี่ย สิบถึงสิบสี่ องศา
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย หนึ่งถึงสอง องศา มีฝนได้บางพื้นที่ค่ะ
ส่วนอุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
สำหรับภาคใต้เช้าอากาศเย็นทางตอนบนของภาคจะมีฝนตกเล็กน้อยค่ะ
ส่วนตอนล่างมีฝนฟ้าขนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่อ่าวไทยคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรเรือเล็กงดออกจากฝั่งนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ
อุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสองถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ
ตรวจสอบสภาพอากาศล่วงหน้ากันแบบนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่จะเดินทางไปไหนก็จะได้มีความพร้อมมากขึ้นค่ะ
ส่วนใครที่จะไปท่องเที่ยวนะคะก็สำคัญตรงที่ว่าต้องดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างใบไม้สวยแบบนี้นะคะ
อย่าได้ไปเก็บมาเป็นอันขาดเพราะว่าถ้าไปเก็บมาแล้วถือว่าผิดกฎของอุทยานด้วย
หรือถ้าใครไปเที่ยวท้องทะลงท้องทะเลไปเก็บเอาก้อนหินไปเก็บเอากระดองเปลือกหอยมาแบบนี้ก็ไม่น่าจะดีด้วยเหมือนกันนะคะ
ถือว่ามาฝากกันเอาไว้แล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศแบบนี้เป็นประจำในรู้ก่อนร้อนหนาวเดี๋ยวเจอกันใหม่ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ